นี่เพิ่งทำมาแรก ฮะ
ต้นแรก โอ้โหเช้าเลย
จ็บป่ะเนี่ย ไม่เป็นไรแต่จะเคลียร์ก่อน

อ๋อ ที่จะตัดสายเอาเสา
โอ้ข้างในนะมันหักเลยนะ บานเลย

เรียกถ่ายไม่ได้แล้ว

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน